มาดูความคืบหน้านะคะเหตุยิงถล่มสภ.ระแงะค่ะติดตามจากคุณพีรวัตรค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาในขณะที่เป็นช่วงเวลาประมาณสัก แปด โมง
หลังจากเข้าแถวเรียบร้อยแล้วตำรวจเขาก็ยืนรอรับฟังนโยบายอยู่นะครับ
คนร้ายก็บุกเข้าไปกราดยิง มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นแกะรอยคนร้ายอาจจะเชื่อมโยงกันกับเหตุการณ์ที่บุกยิงอบตในอำเภอสุขิรินเมื่อปี ห้าแปด ด้วย

ค่ะ สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับผมพีรวัตรอัธนาคนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาและผู้กำกับการสภ.ระแงะเองก็เปิดเผยวินาทีเฉียดตายนะครับ
เพราะว่าตัวท่านเองนั้นถูกยิงเหมือนกันแต่เฉียวที่ใบหูแล้วก็แก้มเลือดอาบครับ
ในขณะที่พอถูกยิงเรียบร้อยแล้วท่านบอกว่ามีสติก็เลยรีบนำตัวของบรรดาลูกน้องเนี่ย
ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ย้อนกลับไปดูวินาทีที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นช่วงเช้ากันหน่อยครับ
เป็นวินาทีที่คนร้ายนะครับที่เห็นในวงกลมเมื่อสักครู่นี้
เป็นภาพซ้ำอีกครั้งหันมาแล้วก็ยิงไปครับ
หลังจากที่รถวิ่งผ่านไปไม่นานเองนะครับ

บันทึกภาพเหตุการณ์ในขณะที่
ตำรวจเนี่ยก็ยิงต่อสู้กับคนร้ายด้วย
คือเนี่ยคนร้ายคือพอผ่านปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ปั๊บ ก็ต้องยิงสู้กันนะครับ
ตำรวจโทพูลสวัสดิ์เสถียรอุดรผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรระแงะ
จังหวัดนราธิวาสยิงต่อสู้กับคนร้ายครับ ซึ่งใช้อาวุธสงครามกราดยิงตำรวจ
เวลาที่กำลังเข้าแถวรับมอบนโยบายในช่วงเช้าของวันนี้ ก็เป็นปฏิบัติการที่กล้าหาญและก็เด็ดเดี่ยวนะครับ
ในขณะที่สิบตำรวจท่านนั้นเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ยามรักษาการอยู่บริเวณถนนประชุมทางเข้าโรงพักจนกระทั่งกลุ่มคนร้ายเนี่ยก็ต้องขับรถกระบะหลบหนีไป
ลองไปฟังความรู้สึกของสิบตำรวจโทภูลสวัสดิ์กันหน่อยครับ
ยุทธวิธีแบบขับรถผ่านแล้วก็โฉบยิงครับ แบบว่าโฉบยิงยิงกาดเข้ามาเลยครับ อืม แต่คนร้ายอยู่ด้านหลังนะฮะ คนร้ายอยู่หลังกระบะครับ
ตำรวจเสียชีวิตนะครับหนึ่งนายคือสิบตำรวจโทสุภักษรสยุคงทน
ผู้บังคับหมู่งานจราจรอายุ สามสิบ ปี และมีบาดเจ็บอีก ห้า นายด้วยกัน
ในนั้นก็คือพันตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุดครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรระแงะ
จากนั้นเนี่ยตำรวจทหารก็สนธิกำลังกันกว่า สามสิบ นายออกไล่ล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุดังกล่าวนะครับ
โดยใช้กฎอัยการศึก บุกตรวจค้นเป้าหมายอยู่ สอง จุดด้วยกันในพื้นที่บ้านทำนบและบ้านกูเบ
ตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาสเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีหลังจากก่อเหตุ
จากการตรวจค้นสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สองคนครับเบื้องต้นนำตัวไปสอบสวนที่สถานี
ตำรวจภูธรระแงะ ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดก็แยกกันไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่
อำเภอระแงะ และคนร้ายเบื้องต้นนะครับคาดว่าน่าจะมีมากกว่าสิบคน และเชื่อว่าคนร้ายกลุ่ม
ชีวิตเมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็มีสมาชิกแนวร่วมในพื้นที่
อำเภอระแงะร่วมอยู่ด้วย เนื่องจากว่ารู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดีนะครับ
ในขณะที่พลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากประชุมวางแนวทางการสืบสวน
ก็มอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับสิบตำรวจโทภูลสวัสดิ์
เสถียรอุดรผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญก็คือคนที่เห็นไปตั้งแต่คลิปตอนแรกนะครับ
ที่เห็นว่ายิงสวนสู้กับคนร้าย ส่วนศพของสิบตำรวจโทสุภักษร
ผู้บังคับบัญชาได้ทำพิธีรดน้ำศพที่วัดบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาส
เมื่อเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับก่อนจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศล
ในบ้านเกิดที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีต่อไปนะครับ